นี่ค่ะไผ่ดาวดินนะคะถูกตำรวจรวบขึ้นไปรถต้องขังแล้วนะคะ
แต่ว่าการเจรจาเนี่ยไม่เป็นผลตำรวจก็เลยขอกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชน
จากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองจำนวนห้ากองร้อยเจ็ด ห้ากองร้อยเจ็ดร้อยนาย
มาตั้งแถวเป็นแนวเพื่อเข้าขอคืนพื้นที่ค่ะ ไม่ถึงสิบนาทีเท่านั้นเองค่ะ
กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุมก็เดินทางมาสมทบต่างฝ่ายเริ่มคล้องแขน
ผู้ชุมนุมเนี่ยไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงรถเครื่องเสียง เช่นเดียวกับตำรวจที่ไม่ให้มวลชนลงมาบนถนน
แล้วก็ประกาศเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องจนเริ่มปะทะกันเล็กน้อยระหว่างสองฝ่ายนะคะ
ตำรวจเข้ากระชับพื้นที่เข้ามาอีกแล้วก็ทยอยจับกลุ่มแกนนำกลุ่มเนี่ย
เข้ารถผู้ต้องขังทีละคนทีละคน ผู้ชุมนุมก็ตอบโต้ด้วยการสาดสี
คว่างปลาถุงสีสีน้ำเงินใส่ฝ่ายตำรวจ
จนตัวเนี่ยเปลือเปื้อนไปหมดจังหวะเดียวกันค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจเขาก็เข้าไปรื้อเต็นต์บางส่วนของผู้ชุมนุมออก
ก็มีการยื้อกันนะคะแบบนี้เลยค่ะอยู่พักใหญ่ใหญ่
ตำรวจใช้เวลาอย่างรวดเร็วในการจับกลุ่มตัวแกนนำขึ้นรถผู้ต้องขัง
ซึ่งมีผู้ชุมนุมคนหนึ่งนอนอยู่กับพื้นพยายามชี้ไปที่คอ
ลักษณะเหมือนกับมีอาการบาดเจ็บด้วยนะคะแล้วก็มีการเข้าไปช่วยกันในภายหลัง
สถานการณ์ความวุ่นวายครั้งนี้ก็สิ้นสุดลงที่การ
จับแกนนำคนสุดท้ายก็คือไผ่ดาวดินนั่นเองค่ะ
ว่าจะชุมนุมอยู่ที่ตรงนี้นะคะ มีการปฏิบัติภารกิจ
กันสองฝั่งนะคะทางฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุม
ชนนะคะก็บีบกระชับวงล้อมไปที่ด้านหน้า
กลุ่มผู้ชุมนุมนะคะมีการสาดสีใส่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะคะ
ตอนนี้ด้านหน้าเวทีตอนนี้ตึงเครียดแล้วนะคะ
แกนนำบางคน ถูกคุมตัวไปแล้วค่ะ มีการเก็บมีการเก็บทีละคนนะคะ
ตำรวจก็หิ้วขึ้นไปแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะหลังจากนั้นค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดของกรทมก็เร่งมาฉีดน้ำ
ล้างแล้วก็กวาดถนนที่เปื้อนไปด้วยสีตำรวจก็ประกาศค่ะ
เตรียมเปิดการจราจรให้เป็นปกติ และก็มายืนเข้าแถวคล้องแขนกั้น
ฟุตบาทแล้วก็อนุสวรีประชาธิปไตยขณะที่มวลชนก็นำแผงเหล็ก
กั้นพื้นที่บริเวณปากซอยดำเนินกลางเหนือค่ะ ตำรวจนะคะก็ตั้ง แปด ข้อหากับ ยี่สิบเอ็ด ผู้ชุมนุม
อย่างเช่นการขัดคำสั่งเจ้าพนักงานมั่วสุมก่อความวุ่นวาย
กีดขวางการจราจร ตั้งวางวัตถุบนถนนโดยไม่ได้รับอนุญาต
สาดสีลงบนพื้นถนนนะคะ โดยทั้งหมดก็ถูกควบคุมตัวไปไว้ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่ง
และสถานีตำรวจรอบกรุงเทพมหานครค่ะ วันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีเฉพาะการรวมตัวชุมนุมของกลุ่มคณะราชและแนวร่วมนะคะ
ยังมีกลุ่มอื่นอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นอดีตพระพุทธอิสระที่เชิญชวนประชาชน
ใส่เสื้อสีเหลืองรวมตัวกันที่พระราณพระราชวังดุสิต
หรือลานพระบรมรูปทรงม้าในช่วงเก้าโมงเช้า นอกจากนี้มีนายศิระเจนจาคะ
จะนำชาวหลักสี่กว่าห้าร้อยคนใส่เสื้อเหลืองร่วมรับเสด็จที่ลานพระรูป
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ช่วงเก้าโมงเช้าเช่นเดียวกันค่ะ
เช่นเดียวกับพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะที่ระบุว่า
จะรอเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทรับเสด็จที่ถนนราชดำเนินบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ในช่วงเวลา สิบ โมง
ขณะที่นายสุเทพเทือกสุบรรณประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยประกาศจะไปรับเสด็จ
บริเวณลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ถนนราชดำเนินในช่วงบ่ายโมงครึ่ง
เช่นเดียวกับนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้ากลุ่มไทยภักดีค่ะ บอกว่าจะไปร่วมรับเสด็จที่หน้าวัดพระแก้วก่อนช่วงห้าโมงเย็นด้วยค่ะ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันหน่อย
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนิน หลังจากที่แกนนำคณะราษฎรประกาศยุติการชุมนุมในวันนี้
แล้วก็เตรียมจะนัดการชุมนุมกันใหม่วันพรุ่งนี้ สิบสี่นาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
เราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานมาจากที่ถนนราชดำเนินค่ะที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
ค่ะสำหรับที่อนุสวรีประชาธิปไตยถนนราชดำเนินณขณะนี้นะคะ
ด้านหลังของดิฉันที่เคยเป็นจุดตั้งเต็นต์เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้น
เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะคะได้รื้อเต็นต์ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเป็นภาพบรรยากาศที่ถนนราชดำเนิน
ก็ยังคงมีฝนตกโปรยปลายอย่างไม่ขาดสายนะคะเจ้าหน้าที่ได้เปิดให้รถนั้นสัญจรผ่านไปมาได้แล้วค่ะ
ซึ่งก็เคลียร์พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่เวลา ช่วงค่ำที่ผ่านมา
จนกระทั่ง ยี่สิบสอง นาฬิกานั้นก็ได้รื้อเต็นท์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากเพนกวินแก่นำคณะราษฎรนะคะได้ประกาศที่รถขยายเสียงด้านหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อเวลายี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาว่าขอให้ผู้ชุมนุมนั้นแยกย้ายกันกลับไปก่อน
เพื่อที่จะมารวมตัวกันอีกครั้งในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาในวันพรุ่งนี้ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาแนวร่วมคณะรัศดรได้เดินทางมาชุมนุมที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อเรียกร้องให้ตำรวจนั้นปล่อยตัวแก่นำที่ถูกควบคุมตัวไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
พร้อมได้ประชิดแนวรั้วสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก่อนที่ผู้ชุมนุมจะพ่นสีใส่ประตูรั้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
โดยมีเจ้าหน้าที่นั้นตั้งแถวอยู่ด้านหลังแนวประตู
รั้วซึ่งแก่นำได้ประกาศว่าให้ปล่อยเพื่อนของเราค่ะจากนั้นช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานั้นก็มีการประกาศนะคะ
ในวันนี้ท่ามกลางสายฝนที่ตกมาอย่างไม่ขาดสายค่ะ
เพื่อที่วันพรุ่งนี้นั้นจะได้มีการนัดรวมตัวกันอีกครั้ง
เวลาสิบสี่นาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ ค่ะ

ทีมข่าวได้สอบถามประชาชนที่เดินทางมา
มีคุณป้าท่านหนึ่งค่ะบอกว่าเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่
และขอพักโรงแรมในย่านถนนราชดำเนินนี้ก่อนนะคะ
เพื่อที่จะมารวมตัวกันชุมนุมในเวลาสิบสี่นาฬิกา
อีกครั้งในวันพรุ่งนี้ค่ะที่อนุสวรีประชาธิปไตยค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนราชดำเนินค่ะ